การกักตัวของนักกีฬาในบ้านเรานะครับหลังจากที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศล่าสุดนะครับทั้งครูตองแล้วก็สแตมที่ไปแข่งขันที่สิงคโปร์นั้นผ่านการกักตัวครบ สิบสี่ วันก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ
วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ยืนยันแล้วนะครับว่ารอดจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
หลังจากที่ครบระยะในการกักตัว สิบสี่ วันไม่แสดงอาการเจ็บป่วยใดๆสแตมก็กักตัวเองอยู่ที่บ้านเกิดในจังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็ได้กลับเข้าค่ายซ้อมที่พัทยาแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะที่ครูตองก็กักตัวที่คอนโดในกรุงเทพครับ
ส่วนรถถังจิตเมืองนนท์ก็บอกถึงความเคลื่อนไหวของค่ายจิตเมืองนนท์กับกระแสโควิด สิบเก้า นะครับที่คนในวงการมวยติดเชื้อไปแล้วเกือบ หกสิบ คน
รถถังก็บอกนะครับว่าตอนนี้ทางค่ายก็สั่งปิดแล้วก็ให้นักมวยในสังกัดเนี่ยกลับบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดโดยมีนักมวยกลุ่มเสี่ยงก็คือหนึ่งล้านเล็กแล้วก็เพชรมหาชนที่มีอาการไอผิดปกติ
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับมิสเตอร์ป๋องนะครับกูรูมวยพิธีกรหนึ่งคนที่มีผลตรวจเป็นบวกไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งในเซียนมวยนะครับผู้ติดเชื้อเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมก็เข้ารับการตรวจแต่ว่าผลปรากฏว่าไม่ติดเชื้อนะครับซึ่งทั้งนักมวยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตรวจกันไม่ค่อยโดนไปโดนเซียนมวยเป็นหลักเนี่ยแหละครับที่เจ็บป่วยกันเยอะมากนะครับประมาณสักหกสิบคน
ได้ส่วนซ้อเอครับคุณสุนทรีโลหะพืชโปรโมเตอร์ของค่ายจิตเมืองนนท์ที่เข้ารับการตรวจด้วยแต่ยังไม่ทราบผลเนื่องจากว่าติดต่อไม่ได้นะครับส่วนตัวของรถถังร่างกายยังแข็งแรงดีถึงยังไม่ได้ตรวจแต่ก็หวังว่านะครับจะเคราะห์ดีไม่ติดเชื้อไปอีกคนหนึ่งครับ